ตั้งแต่เหตุการณ์สะพานกลับรถที่พระรามสองถล่มลงมา
และทำให้มีผู้เสียชีวิตรวมถึงผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
ใครที่ใช้เส้นทางแถวนั้นตั้งคำถามเลย
เมื่อไหร่จะทำเสร็จสักทีชีวิตจะได้ปลอดภัย

เขาขับรถกลับบ้านค่ะอยู่ต้องใช้เส้นพระรามสองนี่แหละ
ขับไปจู่น้ำกระเด็นเข้ามาใส่รถ
เขาก็มองออกจากรถแน่ใจแน่เลย
เพราะน้ำจะเป็นลักษณะสีขาวนี่มันน้ำปูน
และน้ำปูนทำให้รถเสียหายขนาดไหนเยอะแค่ไหน

น่าจะเป็นน้ำปูนหล่นใส่ นะครับ ก็พอโดนปุ๊บก็เลยพยายามหาที่จอด นะครับ ที่เกิดเหตุก็อยู่ประมาณตรงนู้น อันนี้สภาพรถนะครับ

จะล้างยังไงล้างออกไหมเนี่ย
คือขนาดเพิ่งผ่านมาประมาณกิโลเดียวแล้วเขาจอดเลย
เขาเอามือแตะมันยังไม่ออกเลยอะค่ะแข็งแล้วอะ
แล้วปูเนี่ยทำลายสีนะ
เจ้าของรถชื่อว่าคุณสารวุโตกระจ่างค่ะ
เล่าให้ฟังว่าเกิดขึ้นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหนึ่งทุ่ม
ของวันศุกร์ที่ผ่านมาศุกร์ที่ห้าสิงหาคม
ขับรถกลับบ้านบนถนนพระรามสองค่ะ
ช่วงนั้นผ่านจุดที่มีการก่อสร้างถนนและสะพาน
ปรากฏว่ามีน้ำกระเด็นมาค่ะ
เขาก็มองลอดผ่านกระจกออกไปเอ๊ะมันสีขาว
น้ำปูนแน่จากนั้นจอดรถเลยค่ะ
ตรวจสอบความเสียหายที่เกิดขึ้น
ออกไปจากรถเท่านั้นแหละโอ้โหแทบเป็นลมค่ะ
กุมขมับเลยเพราะทั้งคันค่ะ
ก็เลยตัดสินใจถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐาน
จากนั้นพอถึงบ้านค่ะพยายามนะ

ล้างคราบปูนนี่คือล้างแล้วคุณค่ะ
ยังเห็นคราบอยู่แบบนี้เลย
ไม่ออกค่ะเป็นรอยด่าง
เขาบอกว่าเอาอย่างนี้เพื่อความกระจ่าง

นี่เจอเลยค่ะด้านขวามือลูกศรสีแดง
เป็นลักษณะของรถแบ็คโฮล
น่าจะกำลังตักดินใส่รถบรรทุก
แล้วน้ำโครนหรือว่าน้ำปูนเนี่ย
มันกระเด็นออกมาถูกรถเขา

เพื่อถามหาความรับผิดชอบจากผู้รับเหมา

มาขอโทษเจ้าของรถก่อนเลย
แล้วก็ชี้แจงบอกว่าปกติจะทำแนวกั้น
แต่จังหวะนั้นคนขับรถแบ็คโฮลตักดิน

ทำให้น้ำดินโครนไปกระเด็นใส่รถของคุณสารวุฒิ
เรื่องการชดใช้ค่าเสียหายเยียวยาตอนนี้อยู่ระหว่างพูดคุยเจรจาค่ะ

เราก็เห็นที่กั้นนะเขาถามว่าเขาทำจริงไหมที่กั้นมี
แต่รถแบ็คโฮหรือว่ารถเคนมันสูงกว่าที่กั้นไปอีก
พระรามสองอีกแล้วอีกแล้วนะ
ดูแลเรื่องความปลอดภัยของประชาชนด้วย